ประชาชนจำนวนมากยังคงสนใจไปแลกธนบัตรรวมทั้งเหรียญกระสาปที่มรลึก
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณนะครับ
ติดตามจากคุณลินดาอุตมะรายงานมาจากกระทรวงการคลังครับ
แม้จะเป็นวันที่สองแล้วนะคะบรรยากาศหน่วยจ่ายแลกเหรียญกระสาปกรมธนารักษ์
ก็ยังเต็มไปด้วยประชาชนจำนวนมาก
ที่เดินทางเข้ามาแลกเหรียญกระสาปที่ระลึกตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
แถวของประชาชนที่ต้องการแลกเหรียญกระสาปที่ระลึก
เลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
ในโอกาสต่างยาวเหยียดแบบนี้มาตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ
ทำให้เจ้าหน้าที่กรมธนารักษ์ต้องเร่งจัดคิวให้เป็นระเบียบเรียบร้อย
โดยช่วงเช้าที่ผ่านมาได้มีการแจกบัตรคิวจำนวน หนึ่งพัน ราย
ใช้เวลาไม่ถึงสิบนาทีบัตรคิวก็หมด
ทำให้กรมธนารักษ์ต้องเพิ่มอีกห้าร้อยคิว
เหรียญกระสาปที่ระลึกมีชนิดโลหะสีขาวราคาหน้าเหรียญ ยี่สิบ บาท
จัดเป็นชุดละห้าเหรียญรวมราคาชุดละหนึ่งร้อยบาท
เป็นเหรียญกระสาปที่ระลึกที่ยังคงเหลือในคลัง
ซึ่งกรมธนารักษ์นำออกมาจ่ายแลก
หลังประชาชนมีความต้องการเป็นจำนวนมาก
ส่วนบรรยากาศการแลกธนบัตรที่ระลึกที่ธนาคารกรุงเทพสำนักงานใหญ่
ประชาชนจำนวนมากเข้าแถวยาวบริเวณหน้าธนาคารกรุงเทพสำนักงานใหญ่สีลม
ตั้งแต่ช่วงเช้าก่อนธนาคารเปิดทำการเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที
เพื่อแลกธนบัตรที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระประมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เนื่องในโอกาสฉลองสิริราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี เก้า มิถุนายน สองพัน
เป็นธนบัตรที่ระลึกชนิดราคา เจ็ดสิบ บาท
จ่ายแลกพร้อมแผ่นบรรจุในราคาฉบับละ หนึ่งร้อย บาท
ธนาคารกรุงเทพได้เบิกมาเพิ่มเติมจากธนาคารแห่งประเทศไทย
จำนวน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ฉบับ เพื่อให้ประชาชนที่ต้องการเก็บธนบัตรไว้เป็นที่ระลึก
และให้ลูกหลานได้เตือนความทรงจำว่า
ครั้งหนึ่งได้เคยใช้ธนบัตรในรัชสมัยในหลวงราชการที่เก้า
ซึ่งประชาชนส่วนใหญ่ที่มารอคิวต่างรู้สึกปะปื้ม
ที่ได้รับการจัดสรรธนบัตรที่ระลึกฉลองสิริราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี
โดยคนที่มารายแรกเดินทางมารอตั้งแต่ ยี่สิบสาม นาฬิกาของคืนวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม
ก็มาถึงมาถึงนี่ตั้งแต่ห้าทุ่มประมาณห้าทุ่มครึ่งค่ะ
ก็เห็นในทีวีในสื่อค่ะว่า
เที่ยงคืนตีหนึ่งอย่างนี้คือคิวแรก
แล้วก็เปิดให้เปิดให้แลก

ก็เลยถ้าจะมาก็น่าจะมาให้ไวอะค่ะ
ถือว่าเป็นสิ่งที่ระลึกถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ

ถือว่าเป็นสิริมงคลกับครอบครัวด้วยค่ะ
ธนาคารกรุงเทพสำนักงานใหญ่เปิดให้แลกธนบัตรที่ระลึก

แม้จะจำกัดให้แลกต่อหนึ่งคนต่อหนึ่งฉบับ

ก็ยังมีประชาชนเดินทางเข้ามาอย่างต่อเนื่องค่ะ
เพื่อมาแลกจ่ายเหรียญกระสาปที่ระลึก

และพร้อมให้ประชาชนแลกจ่ายได้อีกค่ะ